เรื่องที่เราเป็นห่วงกันกับเรื่องของพายุฤดูร้อน

ทั้งที่นครพนมแล้วก็จังหวัดนครราชศรีมาก็มีพายุฤดูร้อนนะครับ
แล้วก็พัดเข้าไปทำให้บ้านบริเวณของประชาชนเสียหายเยอะทีเดียวนะครับ

อันนี้เป็นอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นสภาพบ้านบริเวณของชาวบ้านนะฮะ
ซึ่งที่ตำบลขามสมบูรณ์อำเภอคงนี่แหละครับ

พายุพัดถล่มช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา

พบว่าที่บ้านโกรกพัฒนาตำบลขามสมบูรณ์
ซึ่งเป็นบ้านของนายสวัสดิ์หมอยานะฮะ
ถูกแรงลมพัดโครงหลังคาปิวหายไปทั้งแถบแบบนี้เลย

แล้วก็ปลิวไปตกใส่บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงด้วย

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บนะครับ
นายสวัสดิ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังลงข่ายดักปลาอยู่ในคลองใกล้บ้าน

ถล่มบ้านของตนเองแล้วก็บ้านของเพื่อนบ้าน

เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยอายุเยอะแล้วเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ส่วนความเสียหายก็ต้องใช้เงินจำนวนมากในการซ่อมแซม
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยกันหน่อยนะครับ

นะฮะเป็นผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสอง

นี่ครับก็ระดมกำลังทหารเป็นทหารช่างกว่ายี่สิบนาย
ร่วมกับทางด้านของฝ่ายปกครองเนี่ยครับ
คราวเดือดร้อนทหารก็ต้องไปช่วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ผู้นำชุมชนลงพื้นที่ไปช่วยซ่อมแซมที่พักอาศัยให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่ตำบลคัมภีร์อำเภอนาแก่
หลังมีผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ส่งผลให้บ้านบริเรือนของประชาชนพังไปยี่สิบหลังคาเรือนนะครับ
เสียหายหนักห้าหลังซึ่งเป็นครั้งที่สองในรอบเดือนแล้วนะครับ
ส่วนความช่วยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐก็ต้องช่วยกัน
เรื่องของค่าซ่อมแซมไม่เกินหลังละสามหมื่นบาทนะครับ
ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
เพราะว่าที่จุดนี้นะคะอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
เกิดความเสียหายเยอะเลยทีเดียวนะคะ
พายุเนี่ยฝนก็ตกหนักมีลูกเห็บตกลงมาต่อเนื่อง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกเห็บนะคะไม่ใช่น้ำฝนนะคะ
เป็นชั่วโมงเลยอากาศร้อนจัดค่ะ
จุดนี้อุณหภูมิเฉลี่ยเกือบสี่สิบองศาเซลเซียส
ลูกเห็บที่ตกลงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ

เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบางคนจอดรถนิ่งแบบนี้เลยนะคะ
ลูกเห็บขนาดใหญ่เกือบเท่าลูกปิงปอง
ใช่นะคะมีปริมาณมากกว่าทุกครั้งในรอบปีนี้ด้วยนะคะ
ปภจังหวัดนครพนมหลังจากนี้มีการแจ้งเตือนออกมาแล้วนะคะ
บอกว่าให้ประชาชนเฝ้าระวังเนื่องจากช่วงนี้อากาศแปรปรวน
เสี่ยงต่อการเกิดพายุฤดูร้อนซ้ำขึ้นอีก
เฉพาะที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะคะ คุณผู้ชมส่งมา